ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมถึงแม้ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะประกาศผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อที่จะปรับให้เจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็ตามนะคะ
แต่ว่าสำหรับอาสาสมัครที่อยู่หน้างานอย่างคุณไดเองเนี่ยบอกเลยว่าการแพร่ระบาดของโควิดปัจจุบันนี้ยังน่าห่วงอยู่นะคะคุณผู้ชม
ไดเปิดใจว่าตอนนี้เนี่ยนะจำนวนผู้ป่วยในศูนย์พักคอยที่สร้างขึ้นมีผู้สูงอายุมารักษามากขึ้นนะคะ
เข้าใจว่าทุกคนตอนนี้ก็คงเหนื่อยหน่ายกับชีวิตแหละแต่อยากให้ระวังอย่าชะล่าใจ
เพราะเชื้อโรคเนี่ยมันมีอยู่ทุกที่จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงสงกรานที่จะถึงนี้
พี่ไดใช้คำว่าสถานการณ์น่าเป็นกังวลสุดสุดค่ะในส่วนของทีมงานอาสาสมัครจากเมื่อก่อนนะ
มีเป็นพันคนเลยนะตอนนี้ถอดใจไปหมดแล้วอยู่ไม่ถึงสิบคนนะคุณ
แต่พี่ไดบอกว่ายังไงก็จะเดินหน้าต่อทำเพื่อสังคมต่อ
แม้ว่าที่ผ่านมาจะโดนดราม่าหนักนะว่าช่วยผู้ป่วยโควิดไม่ทั่วถึงบ้างล่ะ
ซึ่งพี่ไดเองยืนยันนะคะว่าแม่ยังไหวอยู่โดยตอนนี้นะคะ
ประกาศขอรับบริจาคยาเพื่อมาแจกจ่ายให้กับคนติดเชื้อโควิด
ค่ะไปฟังเสียงพี่ไดกันหน่อยค่ะ คำถามคือแม่ไหวไหมใช่ไหมคำ
ก็มีหลายวันที่เกือบจะไม่ไหวเหมือนกันค่ะ
ต้องยอมรับเพราะว่ามันก็เครียดอะเนาะ
แล้วก็แต่โชคดีค่ะที่มันเป็นการทำเพื่อช่วยเหลือคนจริงค่ะ
เวลาเราขาดอะไรเราก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเราก็ได้ทุกอย่างมา
โอเค เราจะกลับมารับบริจาคยาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็โอเคเรา คนไม่พอหรอกแต่ว่าเราก็ จะพยายามช่วยส่งยาให้คนให้ได้มากที่สุด

แต่ว่าช่วงนี้ก็ ต้องการเป็นยาต่างๆนะคะ ค่ะเพจของคุณไดก็คือเพจเราต้องรอดนะคะแล้วก็คุณไดก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆจริงๆ